ประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทยกับพวกรวมสี่คน
เข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตกนะครับ
มีการล่าสัตว์ป่าเสือดำเนี่ยตายไปตัวหนึ่ง
คือความคืบหน้าด้านคดีความต่างเนี่ย
เราก็ไล่เรียงให้ท่านติดตามทุกวันอยู่แล้ว
วันนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากแต่ว่าวันนี้มีความคืบหน้าในเรื่องของบริษัท
ตอนที่เกิดคดีนี้ใหม่เนี่ยตอนนั้นมีการพูดคุยกันเรื่องของ
ธรรมภิบาลเรื่องของจริยธรรมของบริษัทอิตาเลียนไทย
เขาไปเปิดกันมาเนี่ยนะโอ้โหเป็นข้อข้อเลย
สิ่งแวดล้อมก็มีรักษาสิ่งแวดล้อมการดูแลสิ่งแวดล้อม
มีคำถามกลับมายังบริษัทอิตาเลียนไทย
รวมทั้งนายเปรมชัยทันทีว่าเออจะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
แง่นี้ยังไงบ้างไหมจนกระทั่งถึงวันนี้ยังไม่เห็น
แต่ว่าล่าสุดครับมีกรณีของผู้ที่อยู่ในบริษัทที่เป็นกรรมการอิสระนะฮะ
ได้ลาออกนะครับโดยหลังจากที่นายเปรมชัยถูกแจ้งข้อหา
ข้อหารวมแล้วก็สิบสองข้อหานะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวน
เรื่องการครอบครองงาช้างอาวุธปืนอะไรด้วยนะครับ
ล่าสุดศาสตราอาจารย์ดรมิ่งสรรขาวสะอาด
ซึ่งเป็นกรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบ
ได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งในบริษัทอิตาเลียนไทย

สั้นเลยนะบอกว่าเนื่องจากกรณีปัญหาทุ่งใหญ่นะเรสวน
ซึ่งการลาออกก็มีผลไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
มีนาคมโดยคณะกรรมการบริษัทอิตาเลียนไทย
ก็จะไปหาแต่งตั้งบุคคลที่มีคุณสมบัติเหมาะสม
เพื่อมาดำรงตำแหน่งกรรมการแทนต่อไปนะครับ
โดยการลาออกของศาสตราจารย์ดรมิ่งสรรนั้น
บริษัทอิตาเลียนไทยก็ทำหนังสือแจ้งมติที่ประชุมคณะกรรมการ

ก็แจ้งไปยังกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์
แห่งประเทศไทยแล้วเพราะว่าบริษัทเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
สำหรับศาสตราอาจารย์ดรมิ่งสรรถือว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ทางวิชาการ
เป็นที่ยอมรับนับถือในวงวิชาการ
และงานวิจัยด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อย่างเช่นการจัดความสำคัญด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในไทย
การจัดการเรื่องทรัพยากรน้ำ
แล้วก็การจัดการรุ่มแม่น้ำโขงเป็นต้น
ท่านก็แจ้งลาออกไปเลยนะครับ